เรื่องของการเชียร์ต้องพร้อมใจนะครับพักรบตรงนั้นไว้ก่อน
แล้วมาร่วมเชียร์ทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี

ติดตามรายงานความเคลื่อนไหวได้จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
ทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีครับ
ริงแล้วนะครับ ขณะที่ได้ข่าวดีครับเมื่อเม
ซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์นั้นขณะนี้หายไข้และสามารถกลับ

ชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบหก ที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์ รายการนี้ชิงตั๋วไปแข่งขันในศึกคัดโอลิมปิกที่ประเทศบราซิลจำนวน สาม ที่นั่งครับ
โดยเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยครับ ทัพช้างศึกได้ลงฝึกซ้อมตามโปรแกรมอย่างเป็นทางการ ที่ฝ่ายจัดการแข่งขันจัดให้ที่สนามอัลอาราบีสเตเดียม หรือสนามที่จะใช้ในการแข่งขันจริง
โดยการคุมทัพของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับ
ซึ่งหลังการฝึกซ้อมโค้ชซิโก้ก็ได้กล่าวชื่นชมสภาพสนามนะครับว่า
เจ้าภาพจัดเตรียมไว้ได้เป็นอย่างดีและน่าจะเข้าทางทีมชาติไทยครับ
สนามแข่งนะครับวันนี้เราได้ได้ซ้อมสนามจริงแล้วนะครับ

ก็โดยทั่วไปแล้วก็ดูพื้นหญ้าอย่างอย่างอย่างเนียนเลยนะครับยิ่งกว่าพรมนะฮะ
แล้วก็ เราก็ไป ลอง เข้าทำ จังหวะเข้าทำนะ
ตอนนี้สภาพความพร้อมของน้องๆทุกคนน่าจะสมบูรณ์แล้ว
ส่วนประเด็นที่ชนะทิพย์สงกระสินกัปตันทีมในชุดนี้เกิดเป็นไข้
จนไม่สามารถมาร่วมฝึกซ้อมได้ในช่วงเมื่อวานนี้นะครับ
ล่าสุดก็กลับมาลงสนามฝึกซ้อมตามปกติได้แล้วครับ
ตอนนี้เราก็หวังลึกนะครับว่าจะพยายามเก็บสามแต้มให้ได้
แต่ก็ไม่ใช่งานง่ายนะเรารู้ว่าสามทีมที่เราเจอเนี่ยมันมันค่อนข้างหนักนะครับ
แต่เราก็เชื่อว่าถ้าเราเล่นตามวิธีการตามแทคติกที่เราวางไว้ก็มีโอกาสเหมือนกัน
นอกจากนี้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองยังกล่าวอีกด้วยนะครับว่า
ขณะนี้มี สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในใจแล้วนะครับ
ที่จะลงทำศึกในนัดแรกในวันที่ สิบสาม หรือวันพุธนี้นะครับ
ติดตามว่าพวกเขาจะสามารถทะลุเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายเป็นขั้นแรกนะครับ
และก้าวสู่กีฬาโอลิมปิก สองพันสิบหก ที่ประเทศบราซิลได้หรือไม่ครับ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากประเทศกาตาร์ครับ